คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
ไม่อยากยอมรับก็ต้องยอมรับนะคะว่าประเทศไทยขึ้นชื่อจริง

ต่างประเทศเขาเตือนกันเลยว่าอยากไปเที่ยวไทยไปเถอะสวยจริง
แต่ระวังเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนให้ดี
เพราะว่ายอดผู้เสียชีวิตสูงขึ้นทุกปีทุกปี
แล้วก็ไม่ค่อยมีทีท่าว่าจะลดลงเท่าไหร่นะคะ
เพราะฉะนั้นยิ่งช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ
หลายคนก็ถือโอกาสเดินทางกลับบ้านเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวบ้าง
ต้องคุยกันหน่อยเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาแล้วเหลือไม่กี่วัน
ก็จะถึงช่วงเวลาที่เขารณรงค์เรื่องเจ็ดวันอันตรายกันอีกแล้ว

มีคนมากมายที่พยายามคิดทำคลิป ทำวีดีโอออกมา
แล้วก็เผยแพร่ทั้งในจอโทรทัศน์ทั้งออนไลน์
คนที่เขานั่งคิดเรื่องพวกนี้เขาคิดอย่างเดียวเท่านั้น
ว่าทำยังไงให้คนได้เห็นคลิปวีดีโอเหล่านี้แล้ว
ฉุกคิดเกิดจิตสำนึกว่า
เราจะต้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง
เราจะไม่เป็นหนึ่งในคนที่ประสบอุบัติเหตุ
เราจะไม่เป็นหนึ่งที่ไปทำ
ให้คนอื่นประสบอุบัติเหตุ
ฉะนั้น ผมมีคลิปคลิปหนึ่งที่ได้รับส่งมาในโลกออนไลน์
ผมเข้าใจว่าคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยคง

แต่ว่าพี่น้องของประชาชนทั่วไปอาจจะยังไม่เห็น
ขออนุญาตนำคลิปนี้ใช้เวลาประมาณ สิบสาม นาที
ให้ท่านดูว่าเมื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้น
คนที่อยู่ข้างหลังเขาคิดยังไง

มิงสมัยเยกา คนเดียว ที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ
เธอไม่มาด้วยเหตุใด
จะไปไหนก็ไม่บอก
ทิ้งฉันไว้ คนเดียว
คนเดียวที่คิดถึง
ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร
คิดถึงฉันหรือเปล่า
ว่านอนหนาวหัวใจ
เหงาเกินคำ บรรยาย
เลยเวลาเธอไม่มาหา
รู้บ้างไหมว่าฉันคอย
กำลังใจ เริ่มจะถดถอย
น้ำน้อยน้อยล้นออกตา
อยากให้เธอกลับมาสักที
คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอ
อยากให้เธอกลับมาสักที
คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอคนเดียว
ปีที่ผ่านมา ในประเทศไทย
เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ทำให้มีผู้เสียชีวิต สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบหก คน
และอีก หกพัน คนต้องกลายเป็นผู้พิการ
ครับคนที่จากไปไม่รู้หรอกครับว่าคนที่ อยู่ข้างหลังเขารู้สึกยังไง
ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วท่านยังมีความรู้สึกว่า
ไม่ได้กระตุ้นจิตกระตุ้นใจให้เกิดความระมัดระวัง
ท่านจะรวบรวมว่าวันหนึ่งเนี่ย มีเกิดอุบัติเหตุแล้วคนเสียชีวิต กี่ครั้ง ท่านส่งมาให้ผมเป็นปีแล้วครับ แต่ผมจะย้อน
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้วันที่สิบสองนี่แหละว่าเกิดอุบัติเหตุคนเสียชีวิตเท่าไหร่
วันที่หนึ่งธันวาเนี่ย เสียชีวิต บนท้องถนนสี่สิบสามศพ แล้ววันที่สองธันวา เสียชีวิตบนท้องถนนสามสิบสามศพ
คือท่านจะรวมตัวเลขอะพอวันที่สองเนี่ยตายมาตั้งแต่หนึ่งมกราใน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าศพ
พอถึงวันที่สามธันวาเสียชีวิตอีกสามสิบเอ็ดศพ รวมยอดเข้าไปก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบศพ
หมายถึงว่ารวมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะครับ พอวันที่สี่ เสียชีวิตอีกสี่สิบสี่ศพ
รวมจากหนึ่งมกรามาถึงวันที่สี่ธันวาก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
วันที่ห้าธันวา เสียชีวิตยี่สิบแปดศพ รวมตั้งแต่หนึ่งมกรามาถึงห้าธันวา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสองศพ
วันที่หกธันวา โอ้โหมากหน่อยหกสิบสี่ศพ รวมตั้งแต่หนึ่งมกราตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงหกธันวา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหกศพ

เสียชีวิตไปอีกสี่สิบห้าศพ
เอาละข้ามมาถึงนี่เลยมาถึงเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดธันวา
วันที่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยสามสิบศพ
รวมตั้งแต่หนึ่งมกราคมมาจนถึงวันที่สิบเอ็ดธันวา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้าศพ
ย้ำอีกทีนึงว่านี่เป็นตัวเลขที่เสียชีวิตบนท้องถนน

ตัวเลขที่บาดเจ็บสาหัส
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ย
ในคลิป วีดีโอที่บอกให้ดูเมื่อกี้
หมื่นกว่าทุกปี

เราย้อนไปดูสิครับว่าตั้งแต่ปี๕๐

คนไทยตายบนท้องถนน
และไปตายต่อที่โรงพยาบาลเพราะอุบัติเหตุ
แสนกว่าคนทุกปี

มีประชากรประมาณนี้ครับสองแสนกว่านิดหน่อย
ก็แปลว่าทั้งจังหวัดตายหมดไม่เหลือสักคนหนึ่งหรอกครับ

จึงมีคำถามทุกปีว่า

รัฐบาลทุกรัฐบาลก็มีความพยายาม
และรัฐบาลทุกรัฐบาลก็อ้างว่าไม่รู้จะทำยังไง
เป็นเรื่องของประชาชนที่ไม่ระมัดระวัง

แต่ถ้าให้ถูกอีกครึ่งก็คือว่ารัฐบาลต้องมีมาตรการครับ
ที่จะทำยังไงไม่ให้คนประสบอุบัติเหตุ
มาตรการในการจับกลุ่ม
อย่างเด็ดขาดกับคนที่ขับรถผิดระเบียบวินัย
มาตรการที่จะป้องกันด้วยเหตุต่างเนี่ยมีครับ
ถ้าทำกันจริงฉะนั้นรัฐบาลอย่าบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง

เวียดนามเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์มากที่สุด
แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์เป็นเหตุเนี่ย

เพราะในช่วงหลายปีหลังเวียดนามได้พยายามจัดระเบียบเรื่องการจราจร
ใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด

คนกลัวกฎหมายไม่กล้ากระทำผิด
ของเราก็ยังมีการปล่อยประละเลย
โดยเฉพาะเรื่องการสวมหมวก
หมวกนิรภัยนี่แหละหมวกกันน็อกนี่แหละ

ถ้าไม่ใช่ตั้งด่านตรวจ
ต่อให้ขับรถไม่สวมหมวกผ่านไปผ่านมาต่อหน้า

บางทีดูเหมือนหมวกกันน็อกแต่ไม่ใช่หมวกกันน็อก

ก็สวมพลางพลางตาตำรวจไว้
มีเยอะเลยครับที่ยังขับไปขับมาซ้อนสาม
ทั้งคนขับคนซ้อนสองคน

ยังเห็นอยู่บ่อยตาในกรุงเทพนี่แหละ

กระบวนการกวดขันเอาจริงเอาจังยังมีไม่เพียงพอ

ตำรวจจะเอาเวลาที่ไหนไปกวดขันได้ไหว
แต่ว่าถ้าตำรวจทำให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เห็นว่า
ไม่ สวมหมวกกันน็อกเจอเมื่อไหร่จับเมื่อนั้น

ผมถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ

จับปรับไม่พอหวังสวมกันน็อก

ข่าวมาจากพลตำรวจตรี จิรพัฒน์ภูมิจิตร
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ท่านบอกว่าที่ผ่านมาพบว่าในพื้นที่กทมมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุ
และเสียชีวิตจากกรณีที่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อกเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากประชาชนใช้รถจักรยานยนต์มากกว่าสามล้านสี่แสนคัน
ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและลดอัตราการเสียชีวิตจากกรณีดังกล่าว
ทางกองบังคับการตำรวจจราจรจึงมีแนวคิดที่จะบังคับใช้กฎหมาย
กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก
โดยตั้งเป้าว่าคนกรุงเทพจะต้องสวมหมวกกันน็อกให้ได้
เพื่อลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตของคนในพื้นที่ แล้วทำไง
ควบคุมและบังคับใช้กฎหมายนั้นบกจร เห็นว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจับปรับแล้วปล่อยตัว
ไม่ใช่แนวทางที่จะลดอัตราการเสียชีวิตจากการไม่สวมหมวกกันน็อก
ดังนั้น บกจรจึงมีแนวคิดว่า
ต่อไปนี้ ถ้าหากถูกจับข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อก
เมื่อจ่ายค่าปรับหรือรับใบสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรแล้ว
จะต้องจัดหาหมวกกันน็อกมาสวมใส่ให้เรียบร้อย
จึงจะปล่อยตัวไปทั้งกรณีคนขับและคนซ้อน
บชนเห็นชอบในหลักการพร้อมสั่งการให้ แปดสิบแปด สถานี
รวมทั้งบกจรเริ่มประชาสัมพันธ์กับการบังคับใช้กฎหมาย
ให้แก่ประชาชนที่ใช้รถจักรยายนทราบก่อน
แบ่งเป็นสามระยะคือ สิบเอ็ด ธันวาถึง สิบเจ็ด ธันวาเนี่ย
ให้ตำรวจจราจรประชาสัมพันธ์ว่าจะมีมาตรการบังคับใช้กฎหมาย
กับผู้ไม่สวมหมวกกันน็อก จะไม่ได้ขับรถอีกต่อไป
ระยะที่สอง ตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ธันวาเนี่ย
จะประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องพร้อมทั้งยึดรถไว้
กว่าจะไปหาหมวกกันน็อกมาสวม
แต่ยังไม่ต้องจ่ายค่าปรับ
แล้วขั้นสุดท้ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาเป็นต้นไป
จะเริ่มกวดขันจับปรับอัตราสูงสุด หนึ่งพัน บาทครับ
ฉะนั้นนี่เป็นมาตรการที่ฟังดูดีครับ
แต่ขอให้เอาจริงคือเราเคยมีมาตรการมาเยอะแยะ
แต่เราเราเราไม่เอาจริง การบังคับใช้กฎหมายเราไม่เอาจริง
พอไม่เอาจริงเขาก็ไม่กลัว
แล้วไม่งั้นมันจะเกิดเหตุสภาพอย่างที่เห็น
ตรอกในซอยเนี่ยไม่มีหมวกกันน็อกเลย
เขาจะอ้างว่าไปแค่นี้เอง นี่แหละออกจากซอยไปตลาด
แต่ว่าพอมาถึงถนนก็โป้งเลย โครม
แล้วก็จะอ้างกันอย่างนี้อ้างกับตำรวจอย่างนี้แค่นี้เอง
ตำรวจก็ส่วนใหญ่ที่ยืนประจำอยู่ตามถนนเหล่านั้นก็รู้กันอยู่ว่า
อ้าวก็อรุมอร่วยกัน อย่างเนี้ย ไม่ได้ผล
ผมถึงบอกว่าถ้าจะเอาจริงเนี่ยให้ไปดูเวียดนาม
เขาก็เคารพกฎจราจร มอเตอร์ไซค์เขามีมากกว่าเรา
ผมไปเวียดนามเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วมั่วที่สุด

ทำไมเขามีความเป็นระเบียบได้

หนึ่งบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง

ถ้าบังคับใช้กฎหมายไม่ปลุกจิตสำนึก

ต้องใช้กฎหมายบังคับก่อนในช่วงแรก
ฉะนั้นเอามาตั้งคำถามว่า
รัฐบาลจะทำยังไง

เกิดการจราจรบนบ้านเรา

พอแพร่กระจายไปถึงต่างประเทศ
อย่างที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่ก็คือว่า
เข้ามาเมืองไทยเขาก็ระวัง
เขาเตือนให้ระมัดระวังว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งซะบนท้องถนน
ฉะนั้นการข้ามทางม้ารายอย่างเดียวก็ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย
เรื่องนี้ไหนบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติ
แต่ว่ายังมีคนตายวันละ สามสิบ สี่สิบ ห้า หกสิบ ศพทุกวันครับคุณมินครับคุณกอล์ฟครับ
ต้องจริงจังนะคะในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกกับการป้องกัน
คือจริงการป้องกันน่าจะทำได้ดีที่สุดในการเอาจริงเอาจังเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ก็คือจริงแล้วเนี่ยถ้าถ้าคนเมาเข้าไปด้วยนะ
ฝรั่งเขาเคยเปรียบว่าบ้านเราเนี่ยเหมือนจรวด ที่ไม่มี จรวดที่ไม่มีวิถี
วิ่งอยู่บนท้องถนนมันชนใครก็ไม่รู้ พวกเมาแล้วขับ
แล้วชนใครก็ไม่รู้จะชนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เสี่ยงเอาเองก็แล้วกัน
อย่างปีใหม่สงกรานเองก็ไม่ลดเลยนะฮะทุกปีเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงต้องบอกว่าเราทุกคนเราทุกคนเลยนะต้องร่วมมือกัน
เพราะว่าคือไม่ชีวิตเราก็ชีวิตเขาอะค่ะซึ่งชีวิตเขาอาจจะเป็นชีวิตของคนที่เรารู้จักหรือใกล้ชิด
ที่โดนชีวิตอื่นทำร้ายก็ได้อีกเหมือนกันอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นะครับ